มัธยมรุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์คลิปในโลกออนไลน์
อันนี้เป็นนักเรียนมหนึ่งนะคะโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ดูสิคะ รุ่นพี่ ทำร้ายร่างกายรุ่นน้องแล้วเป็นนักเรียนหญิงนะ
เป็นผู้หญิงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบังคับให้ก้มกราบเท้า
เนี่ยค่ะ คลิปนี้นะคะผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ส่งมาเป็นหลักฐานนะคะ ครับ
เพื่อร้องเรียนแล้วก็ปรึกษากับตำรวจค่ะ
จริงแล้วภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว
ผู้ปกครองบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นนักเรียนรุ่นน้องชั้นมหนึ่ง
ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายตามคลิปเลยเนี่ย
ทั้งจิกหัวทั้งตบทั้งตีทั้งเตะนะคะ
และลูกสาวคือคุกเข่าอยู่กับพื้นแบบนี้
ตบตีหลายครั้งเลยทั้งที่หัวที่หน้าที่ท้อง
แล้วรุ่นพี่คนอื่นก็ยืนล้อมเอาไว้
แล้วก็พูดจาข่มขู่ตลอด
บางคนตะโกนบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ยอมสิยอมสิ
เนี่ยจนรุ่นน้องบอกว่ายอมแล้ว
สุดท้ายก็บังคับให้ก้มกราบเท้าแบบนี้ค่ะ

คู่กรณีเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
แล้วก็ขู่ลูกสาวว่าอย่าเอาเรื่องไปบอกใครนะ
อย่างนี้ผู้ปกครองก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้ว

พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ว่าเอายังไงดีอะ คลิปนี้จะเอายังไงกันดี ครับ เออ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
งั้นเอาแบบนี้ไปคุยกับทางผู้บริหารโรงเรียนก่อน
แล้วก็เรียกคู่กรณีที่ทำร้ายเนี่ยมาเจรจากันก่อน
แต่เบื้องต้นคลิปนี้ลบออกไปเถอะ
บอกว่าลบออกไปถ้าไม่ลบเดี๋ยวคนที่โพสต์จะโดนแจ้งข้อหานะ
ทำผิดพรบคอมพิวเตอร์และข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าน้องที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเขาก็ได้รับความเสียหายไง

แต่เนื่องจากว่าทางผู้ปกครองเขาบอกว่า
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเด็กเด็กเด็กด้วยกันนะครับ

ทางเราก็จะเข้าไปประสานการปฏิบัติระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนะครับ

เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องบานปลายต่อไปครับใน
ในคลิปที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากทาง ผู้ปกครองแล้วก็ทาง โรงเรียน
ช่วยดูเด็กที่อยู่ในความรับผิดชอบนะครับ
ที่บ้านก็คือผู้ปกครองคนแรกพอไปโรงเรียนก็คือคุณครู

ในคลิปนี้มันเหตุเกิดนานแล้วใช่ไหมท่าน?
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ประมาณเดือนกันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้ก็หลังจากที่เกิดมาแล้วทางคู่กรณีเขาก็เอาไป ไปโพสต์
หรือมีคนไปโพสต์นะครับ
เสร็จแล้วก็ทางเขาก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไปแจ้งความข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
แต่เนื่องจากว่า ทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปแจ้งเขาก็จะดำเนินคดีกับ
ทางฝ่ายคู่กรณีเขาก็เลยยุติเรื่องกันครับ
เดี๋ยวก็ต้องให้มีการเจรจากลายเกลี่ยกันตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ก็ให้ตำรวจภูทรจอมทองเป็นคนกลางดูการไกลเกลี่ยของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็จะให้มีการแนะนำกันนะคะไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
แล้วก็บ่อยครั้งที่เวลาไปทำร้ายแบบนี้ชอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์
เหมือนกับภูมิใจที่เราได้ไปทำร้ายรุ่นน้องอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มหนึ่งอายุเท่าไหร่เองคุณภาคภูมิสิบสองสิบสามเด็กมาก
พอกับที่ลำปางใช่ไหมรุ่นพี่ก็เพิ่งไปไหว้ขอโทษรุ่นน้องมาเมื่อวาน